ท่านท่านท่านรองแต้มฮะ ดูแล้วปฏิบัติการต่างๆเป็นยังไงฮะ คืออย่างนี้
อย่าไปเอาคิดว่าเวลานานเป็นเป็นเรื่องมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
เวลาก็จากตีสักเก้าโมงเช้าเมื่อวานนะถ้ากลมนะ
มาถึงเก้าโมงเช้าวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบห้ายี่สิบหกชั่วโมง
อย่าไปเอาเวลาเข้ามาจับ อย่าไปเอาความเหนื่อยยากของเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดครับ
ต้องเอาความ อ่าที่เรียกอะไรผลออกมา เห็นไหมการการทำหน้าที่วันนี้
ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบ ได้เกิดความเสียหายและร่างชีวิตร่างกายไม่มีเลย
มีแก๊สน้ำตา อย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติในการขั้นตอนในการทำงาน
จริงหลักการตัวนี้สมมุติว่าผู้ก่อเหตุมาอยู่ในบ้านตรงนี้
ตำรวจต้องทำยังไงให้ให้คนร้ายอยู่ในวงจำกัดให้ได้เห็นไหมครับ
ตำรวจในช่วงเมื่อวานนี้เขาใช้หุ่นยนต์เข้าไป เพื่อจะไปปฏิบัติการตามตามหลักการ
เพื่อจะไปได้ภาพนี่ปรากฏคนร้ายเนี่ยเขาขึ้นไปข้างบน
เพราะข้างบนหุ่นยนต์มันจะขึ้นไม่ได้แล้วเขาต้องใช้โดรนเข้าไปเห็นไหม
ก็จะไปเก็บจะรู้สภาพของคนร้ายเป็นยังไงไงต่างๆดังนั้นการทำงานเจ้าที่ตำรวจต้องทำงี้
สองทำไมต้องตำรวจเขาต้องบล็อกพื้นที่เขาไม่อยากให้คนร้ายเนี่ยหลุดไปจากตรงนั้น
สมมุติว่าไม่ใช่คนนี้ละกัน คนร้ายไม่หลุดไปที่ถ้าหลุดไปพื้นที่มีอาวุธ
เขาอาจจะไปก่อเหตุให้กับชาวบ้านได้รับความเสียหายมากขึ้น
ดังนั้นการทำงานของตำรวจเนี่ยผมคิดว่าเขารอบครอบแต่เพียงแต่สังคมแบบเอ้ยสะใจจะต้องเอาให้ได้
มันไม่ใช่นะคุณต้องเอาความเสียหายของชาวบ้านแถวนั้นเป็นหลัก
แต่ในมุมหนึ่งก็คือถ้ากรณีนี้สมมุติไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่สารวัตกาล

ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็จะใช้หลักนี้ใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกันถ้าไม่มีตัวประกันใช้หลักเดียวกัน
แต่ถ้ามีตัวประกันเนี่ยจะต้องมาพิจารณาว่าเราจะใช้วิธียังไงเพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ครับ
ให้ตัวประกันสูญเสียน้อยที่สุดไม่รับอันตรายมากที่สุด
เราก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดตัวนี้
แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เห็นไหมที่จับคนข้างติดยงติดยา
ตำรวจเขาก็ใช้มาตรการตรงนี้แบบเดียวกัน
แต่เพียงแต่คนนี้มันอยู่ในห้องจะใช้มาตรการเหมือนคนข้างตามถนนไม่ได้
เพราะเราไม่รู้ว่าในภายในห้องเนี่ยสภาพเขาเป็นยังไงความเป็นอยู่เป็นยังไง
เราไม่รู้มีอาวุธมีระเบิดหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดคนบ้าบอมันมีระเบิดพวงร้อยไว้ทำไงเกิดอันตราย
แล้วเกิดระเบิดขึ้นมาบ้านแถวนั้นพังหมดนะใช่ไหมตำรวจเขาต้องรัดกุม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐที